มาฟังผลการให้ คะแนนกับมวยคู่แรกครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตอาจารย์ธนดลอยู่เบิกและชัยยุทธขำนเรศมีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงตองเคสี่สิบเก้าและช้างเผือกเล็กสี่สิบแปดครับเอกอาจารย์ครับ ครับครับผม
ครับผมคู่ที่สองการถ่ายทอดสดนะครับมวยศอกแรกกับมวยเข่าครับโอ้โหเอาให้ดูเดือดเหมือนคู่แรกนะครับ
หนังตัวอย่างมีให้เห็นแล้วอ้าวติดตาม วี ที อาร์ ฝ่ายแดงขุนเข่าคชสารตกมัน
เขาคือก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ปะทะกับฝ่ายน้ำเงิน มวยวัยห้าวพันระห่ำ
เข่าเด็ดดุเดือด
เขาคือคนนองศึกเล็กกกัมปนาศ
ครับมวยคู่ที่สองเราวันนี้นะครับฝ่ายแดงก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ชื่อนัทพงศ์ดียิ่งอายุสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้งชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบเก้า ครั้ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขนองศึกเล็กกกรรมนาศ
ชื่อกิติทัศน์จันศรีอายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรี
ชกมาแล้ว สามสิบสาม ครั้ง ชนะ ยี่สิบสอง แพ้ สิบ ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้
ดูน้ำเงินนะครับรูปร่างสูงยาวกว่าชัดเจนนะพี่ชัยนะ
คู่แรกสูงโย้วกว่าก็ไปนะครับ
คู่แรกนี่แม่ มวยตัวเล็กจี๊ดจ๊าดกว่านะครับ
ชนะมวยตัวใหญ่ไปแล้วครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับขออภัยครับ
กับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
ครับ ดูเทียบรูปร่างมุมนี้นะครับเห็นชัดเจน ลอยกว่าครับ
ว่ากันว่าเชียร์มวยตัวใหญ่ภรรยาไม่ด่าครับ
คู่แรกนี่ต้องกางมุ้งนอนหน้าบ้านไปแล้วนะครับ
มุมแดงเนี่ยมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับก้าวเด้งครับ
เดี๋ยวดูครับวันนี้จะเด้งกี่กระทอกครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินครับ ส่งเข้าประกวดตัวที่สองนะครับ
ถอดมงคลให้กับคนองศึกเล็กครับ
สะกดไว้ดีทั้งคู่นะครับฟอร์มหลัง

ใครจะทำฟอร์มดีต่อเนื่องครับ

คู่แรกของการถ่ายทอดสดมีให้เห็นแล้วนะครับ

ดูเดือดไม่แพ้กันครับถ้าให้ดีเอาถึงน็อกไปเลยครับ

ตามยกที่หนึ่งครับ คู่ที่สองศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับมาแล้วในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เก้าเด้งสุจีบะ
เกี้ยวแดง น้ำเงินขนองศึกเล็กกอกรรมนาศมวยจากปราจีนบุรีแต่ไปซ้อมอยู่พนมสารคามนะครับคู่แรกนั้นเพื่อนร่วมค่ายตองเอเอาชนะไปแล้วนะครับขนองศึกเล็กทำได้หรือเปล่าช่วงชกได้เปรียบด้วยวันนี้สูงยาวใหญ่กว่า ผู้ชี้ขาดบนเวทีก่อนไพฑูรย์กลบกลางพี่ปะ อืมมามาถึง พูดถึงมวย

การผ่านมวยทุกอย่างได้เปรียบแน่นอน รายนี้หรือว่าการผ่านมวยกระดูกมวยต่างๆ

โดยเฉพาะสุดท้ายนี่พลิกล็อกเลยนะ ใช่ใช่

แฟนที่ว่าชอบต่อชอบต่อต่อตรงข้าม
ไปเลย ต่อยน็อกเลย ไปเลย

น้ำเงินนี่ถือว่ารุ่นน้องผ่านมวยเป็นรอง

ได้เปรียบเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่ง
เป็นต่อยแล้วมันประทับใจพี่น้องแฟนมวยนะ

ยี่ห้อของกกรรมนาศนี่เชื่อถือสูงมากเลยนะครับ

กกรรมนาศจากพนมสารคาม

และเป็นมวยซ้ายกับขวาด้วยนะ
สวยเลยประเด็นสำคัญตรงนี้นะ กรรมการจากเวทีมวยราชดำเนิน นำทีมนำทีมโดยสมาร์ทจันตะคอย วรศักดิ์ภักดีคำ

เวลานี้การตัดสินของกรรมการล่ามเนินนะ

เอ่ยชื่อนี่ ยกโป้เลย

ครับในสนามเวทีมวยราชดำเนินโอ้พูดถึงคุณไพแล้วคุณแม่เขาเสียนะ

ดูครับนี่เกมของมวยคู่ที่สองยกแรกนะครับ
ชิงออกซ้ายก่อนได้ดีด้วยนะน้ำเงิน
ขนองศึกเล็กได้ช่วงสวยเลย

ลักษณะอาวุธหลากหลายด้วยนะครับน้ำเงิน

เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยว่าอย่างนั้นเถอะ
ความเชื่อถือคณะมวยตัวนักมวยต่าง

จมูกไวอีกต่างหาก ผิดกินผิดเรทเท่านั้นก็เอาดึงมาสอบ นั่นนั่นนั่นคือยอดมวยไทยรัฐนะครับ เรียบร้อย แต่ละคู่
ผ่านมานี่หลุดยากมากท่านผู้ชมครับอย่างคู่แรกนี่ก็เห็นแล้วเบียดยันยกสี่ ดูจากรูปร่าง
โครงสร้างไอ้น้ำเงินมันน่ารักมากหมัดซ้ายเตะซ้ายติดบัง ปลายปีน้ำหนักนี้ทำไม่ได้แล้ว

สดด้วยไม่แพ้ใครเหมือนกันนะหมดยก
ห้าวเลยครับหมดยกที่หนึ่ง ครับ
ระหว่างก้าวเด้งกับขนองศึกเล็ก
ครับ ครับบรรยากาศวันนี้แฟนมวยแน่นขนาดเหมือนเดิมนะครับ
คู่มวยนี่คู่แรกก็ชกกันมานี่ก็โอ้โห เห็นเลือดแล้ว

มุมแดงเนี่ยคุณสุนทรเพชรเลื่อนแก้เกมนะครับบอกตั้งลำให้ดี
ขณะที่มุมน้ำเงินคุณกัมปนาท พี่ชัยบอกว่าหมัดหน้าเน้นหน่อย

เอาเดี๋ยวดูครับยกที่สองช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้ว หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ใครอยากโปรโมทสินค้าอยากกระตุ้นยอดขายก็เรียนเชิญนะครับ

ยกแรกนั้นแดงยังไม่ออกเลยนะครับ
เก้าเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยวน้ำเงินเครื่องติดแล้ว
ขนองศึกเล็กกกรรมนาศ ซ้ายทั้งแถบ นั่นละนั่นละถ้า
แฟนมวยตู้นะถ้าดูเข้าตาอย่าเพิ่งไปต่อนะ
สจเล้งนี่นะอย่าไปไล่ต่อนะสจเล้ง ใจเย็นใจ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่นะอันตรายอันตรายซ้ายคอยแทงไปเรื่อยนะครับ
หูกับดูมันคู่กันหรือเปล่า ดูนี่ครับแข้งขวาเตะ
นี่ไอ้เจ้าก้าวเด้งรุ่นพี่นะตั้งรับคอยรอหมัดหมัดขวาเสริมตลอด
ถีบทำลายจังหวะใช้ช่วงมาเดินอย่างเดียวแล้ว
ไอ้ลายนี้ประเภทพวกพวกเผาหัวเมื่อไหร่แล้วโอ้โห เดินไม่หยุดแล้วครับติด เลยแหละ
ชวนทะเลาะเลย แดงตัวเล็กจับบนด้วยโหนบนสู้นี่เสียบแหลมเข้าไปเลย
แดงเริ่มโตเข้าเหมือนกันนะครับเก้าเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยว
น้ำเงินบอกวันนี้ขอให้ซดคล่องคอไปเลยซูจีบะหมี่เกี้ยว
มีศอกเข้ามาด้วยน่ากลัวเลยนะ
ลูกได้ลูกหนักลูกยาวจริงเลยนะน้ำเงินวันนี้
มวยรุ่นพี่อย่างก้าวเด้งเลยนะ ไม่สน
ชนในอย่างเดียวด้วยอยู่นอกไม่ดีต้องชนในเลย

หมัด แข้งขวาเตะหลุด
นิ่งเหลือเกินนะวันนี้ไอ้เจ้าก้าวเด้ง

ต้องระวังศอกนะเดินเดินเข้าไปน้ำเงินนี่

ดูวงในพยายามแย่งสอด

อาศัยความเก๋าอาศัยเหลี่ยมไปเรื่อยครับ

เหี่ยวนิดเดียวเสร็จทันทีนะครับเก้าเด้ง
นี่มันตัวสูงมันได้แบบนี้ครับ
โก่งไม่ต้องเด้งตีเลยมวยเข่าเนี่ย

ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับนี่

น้นซ้ายเลยฟันศอกแทงซ้าย อ่า แต่แดงยังนิ่งอยู่

ขนองศึกเจอแข้งติดบัง

ช่วงชกดีเหลือเกินนะขนองศึกเล็ก
ช่วงปลายยกสองแล้วนะครับเดินไม่หยุดจริงครับ

ลักษณะแบบนี้แม่แก้เกมมาดีด้วยนะครับ
น้ำเงินชนในอย่างเดียวเลยครับ

ตรงกลางแม่ดูตัวเตี้ยกว่านักมวยอีก ขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับตีนซ้ายนี่อันตรายมากนะครับขจรศึกเล็ก ขวาหมดยกที่สอง ครับมวยคู่ที่สองเราผ่านมาแล้วสองยกครับ

โอ้โหดูช็อตนี้แม่สโลว์พอได้อารมณ์เหลือเกิน

เสียบู้เมืองเพชรครับประดิษฐ์สฤษดิ์อภิรักษ์อ่า

ให้เกียรติมาชมมวยที่สนามเลยครับ

บุคคลสำคัญวงการมวยมากันเพียบ
เอาละครับเข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับ

ยกต่อไปยกที่สาม ว่ากันว่า

ปล่อยน้ำเงินเก็บเกี่ยวได้ลูกหนักไปก่อนนะครับ

แล้วแทงแหลมนี่ทำได้ดีเลยขนองศึกเล็ก

ชกบ่อยครับไม่ต้องรอรายการนานเลยนะครับ
ต่อยแล้วมันสนุกอย่างนี้ถูกใจแฟนมวยนะ
ไม่เอาเปรียบแฟนมวยด้วยแล้วแฟนมวยชอบไง
ไหว้ครูเสร็จนี่ได้เชียร์เลย
การฟิตซ้อมความสมบูรณ์ต่างๆครับ

เนื้อนมไข่ไม่มีขาดนี่แหละมันต้องอย่างนี้นี่นี่
ต่อยแล้วนี่ดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าตอนนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ
เก่งถึงตัวเก่งถึงตัวเลยนะครับน้ำเงิน
สุดยอดรุ่นน้องก็จริงนะแต่เปิดเกมตลอดครับ
นี่ขนองศึกเล็กสิทธิ์ของคุณกรรมนาศจากสารคาม

คามถ้าสารคามมันอีสานต้องพนมสารคามแหมบวกน่ากลัวเลยนะลูกนี้
ออกขวามาแม่ขวานี่แม่นใช้ได้เลย

มันโป้งเดียวหลับเลยนะ ก็เล็งอยู่เหมือนกันนะแดงเนี่ยพยายามจะต่อยอยู่
ขวางหน้าดันแทงใช้ได้เลยนะครับ พยายามจะโก่งแล้วแทงเนี่ยน้ำเงิน
อันนี้ต้องสู้ลูกเบียดด้วยประสบการณ์นี่ก็สำคัญด้วยนะ
ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน
เล่นซ้ายตลอดครับขนองศึกเล็กขยับเดินเปิดเกมไม่หยุดไม่นิ่งไม่รอ

โอ้ แม่ โก่งนิดเดียวอะถึงพุงถึง
เดินบิดแต่ละเม็ดแต่ละดอกสะอึกสะอื้นเหมือนกันนะ
ก้าวเด้งเจอเข้าไปนี่ แทงแหลมสวยด้วย

เด้งแดงนี่ยังรอโต้จังหวะสองอยู่
ขยับขวาโอ้ขวาแน่นซ้ายคืนมาทันควันเลย
โอ้โหซ้ายสองแข้งโอ้โหชุดใหญ่เลย
โอ้โหเจอไปสามเม็ดนี้สะอึกเลยนะ

กันไม่ได้บังไม่ทันด้วย

ขวายังใช้ได้อยู่ซ้ายมาเป็นพายุเลย
ซ้ายมันเปิดเกมตลอดครับขนองศึกเล็ก
โอ้มันห้าวจริงเลยนะ

อาศัยเหลี่ยมแล้วมาเป็นชุดเหมือนกันนะ

เนี่ยมันลูกน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้พี่ป่า

ผมก็บอกแล้วว่ายอดมวยไทยรัฐนะ
อย่าไปต่อนะคุณประโยชน์ท่าพระอย่าไปต่ออย่าไปต่อ

สองยกดูแล้วชอบ อย่าต่ออย่าต่อ

ทำท่าแล้วทำท่าอีกแล้ว
โอ้โหเยี่ยมยอดจริงครับแต่ละคู่ออกมาเนี่ย

ผูกไทยใส่สูตรนั่งเบ้นอีกต่างหากเลยนะ

ครับมวยคู่ที่สองนี่ผ่านมาแล้วสามยก ทางด้านขนองศึกฤทธิ์เดินเข้าหาโดนแข้งขวาครับ
ของก้าวเด้งเข้าลำตัวนี่ขนองศึกเล็กก็หวดแข้งซ้ายโยนเข่า โอ้แลกกัน
ครับก้าวเด้งต่อยมัดเข้าเต็มหน้าเลยโอ้โห
ครับขนองศึกเล็กกันโดนเข้าไปหน้าสั่นเลยครับ อ่าแม่สมชื่อก้าวเด้งนะ
เด้งตีได้สวยนะอ่าเด้งตีสวยด้วยต่อยหน้าคุณสัตว์สู้นี่เด้งหน้าเด้งหลังเลยนะพี่ชัยนะ
ครับ ตามต่อยกที่สี่ครับ ปล่อยตัวมาแล้วท่านผู้ชมยกที่สี่
ยกนี้มาหนามยอกกับหนามบ่งเลยมีหมัดจิ้มมาคืนด้วย
เนี่ยโก่งแล้วแทงทำได้ดีด้วยนะครับขนองศึกเล็ก
ประสบการณ์สำคัญเหมือนกันครับคู่นี้เอาขวางหน้าดันแทง
ยกอาจจะบอกว่าเสียเปรียบก็จริงแต่ยังมีเวลา

แข้งขวาคอยสาดอยู่เลยตอนนี้มาเน้นที่หมัดซ้ายแข้งซ้ายแล้ว

เข้าแต่แดงโต้ขวาด้วยไง
อเอาดูเน้นในเน้นในในเจอเหลี่ยม
ไพฑูรย์กบกลางว่ากันใหม่จากเวทีมวยราชดำเนิน
สุดยอดอยู่แล้วเรื่องของกรรมการสบายใจได้ครับพี่น้อง
นี่ยอดมวยไทยรัฐแข้งซ้ายเตะ

เตะซ้ายมาบวกด้วยหมัดโอ้โหทิ้งขวานี่แน่นมาเลย
โดนอีกแล้วนี่ไง

สองยกนี่ปล่อยน้ำเงินออกแบบได้ใจเลยนะ
กลางยกสามมาโต้เห็นเลยยกสี่มาดักจังหวะ
มีเตะขวาต่อยขวามาเป็นลูกคู่เลย

รุ่นพี่มาดีรุ่นน้องก็อาจจะเหนื่อยหน่อย

ไก่ยักษ์ใส่หน้าเลยอะพี่บ่า

บ่อยอย่าห่อ

แต่ว่าดูประสบการณ์มวยยังไม่ทันนะ

เตะไม่พลาดเป้าเข้าทุกเม็ดนะครับ

พอหลุดมาขวาสวนเลยเนี่ยมีหมัด
หมัดนี่มันสร้างความลำบากใจด้วยนะ
สบายไปออกลีลาเลยนะครับ
เด้งเด้งด้วยแข้งขวาแน่น
แข้งขวาเด้งเตะแต่ละแข้งนี่สะอึก

โต้ทุกดอกครับแล้วโต้จังหวะสองได้แน่นขนองศึก
ยังมีจังหวะนะครับพยายามจะออกแข้งซ้าย

โอ้จิ้มหมัด วืดวืดมานี่
โดนสั่งสอนเลยโดนลงโทษ

โอ้ออกแล้วเน้นไงออกอาวุธไม่เปลืองนะ

แข้งขวาหมัดขวาเข้าทุกดอกทุกเม็ดที่ออกมาของเจ้าก้าวเด้ง
เล็งมาเป็นอย่างดีเลยออกแม่น

แม่สองยกชอบน้ำเงินเลยนะพี่ป่า
จริงแล้วเด้งเดียวก็ไม่ไหวแล้วเล่นเก้าเด้งทีเดียวมันก็เจ๊งชัยเลย

ท็อปฟอร์มเลยนะ ก็ต้องติดตามนะผลงานครั้งต่อไปของก้าวเด้ง
เพราะมาถึงตรงนี้ถึงแม้สงครามยังไม่เลิกกันจริง
แต่ว่ามันมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วนะ ลูกหนักนะ ลูกหนักลูกแม่นเนี่ยก้าวเด้งทำได้ดีเลยนะวันนี้ แต่ว่าสามยกนี่เล่นเอาหวาดหวาดเสียวนะ
ครึ่งอะ มาเห็นปลายยกสี่ปลายยกสามปลายยก
มวยเวลามันทำคะแนนนำออกอะไรมันสวยงามไปหมด

ทางด้านขนองศึกก็พยายามเดินเข้าหา
โดนทางเก้าเด้งครับนี่ดึงตัวหลบ ครับ
ต่อยหมัดขวาซ้ายโอ้โห

นองศึกนี่เดโดนเด้งไม่ลูกชิ้นในใบแล้ว โดนทั้งแข้งโดนทั้งหมัดโดนทั้งเข่าครับ แหมดูหลักเหลี่ยมความจะแจ้งมุมแดงดีนะ แหมวันนี้มวยเล็กพริกขี้หนูเหลือเกินนะครับอ่าเก๋ากว่า ครับ ความเก๋า ความเก๋าเอาเดี๋ยวดูครับยกสุดท้าย

ยกที่ห้านะครับยกสุดท้ายแล้ว
คู่ที่สองในวันนี้ครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
ยกที่สามนี่ออกมาสวยแล้วเอายกนี้มาบวกหมัดอย่างเดียวแล้ว
มวยไม่มีอะไรจะเสียเนี่ยมันต้องเหลือหมัดกับศอกอะ
เป็นอาวุธที่ทอนเวลาได้จากสามนาทีนี่ดีไม่ดีเหลือห้าวิสิบวิได้เลยนะ
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความพยายามสูงมากนะครับขนองศึกเล็ก
แล้วรับเยอะแล้วแกเร่งมากเลย
ไปเร่งเยอะยกหนึ่งยกสองแดงดึงดึงหย่อนหย่อนไว้มาฉายเอากลางยกสามยกสี่ออกมานี่
ได้แล้วนะรุ่นน้องไปๆเนี่ยมักจะเสียเปรียบมันจะเป็นอย่างนั้น

จับทางได้เลยตอนนี้ ไอ้เจ้าก้าวเด้ง อืม
ได้แรงหัวน้ำมาด้วยน้ำเงินว่าไง
แม่แล้วบวกหมัดนี่แดงมันต่อยแม่นมากเลยนะ
ดึงก่อนมันดึงแล้วสวนดึงแล้วสวนนี่โป้งเลย

แต่ไม่มีท้อยังพยายามอยู่ยังพยายามยังพยายาม
แต่อย่างว่าน้ำหมัดมวยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ

เจอหมัดเห็นไหมเห็นไหม ผวา เจอศอก เห็นไหม ว่า เออยัง มีหมัด น่า กลัวนะ
อาวุธท่อนล่างใช้ไม่ได้ต้องมาใช้ท่อนบนแทนแล้วตอนนี้

บวกรอโต้ รอขู่ไว้ก่อน
มันจะมีหมัดเห็งหมัดพระเจ้ามาหรือเปล่า
เปี้ยงครับซ้าย

ศอกซ้ายหมัดซ้ายยาวเหยียดดีเหลือเกินขนองศึกเล็ก
แต่ว่าเจ้าเก้าเด้งอาศัยรุ่นพี่ประสบการณ์สูงไม่ตกใจเลย

เนี่ยขวามาแน่นจริง

สงครามใกล้สงบแล้ว
ติดตามผลงานกันต่อไปแล้วกันนะ

พูดถึงศึกวันทรงชัยและพี่น้องแฟนๆที่ชื่นชอบยี่สิบสองนี้นะ

ไปดูครับปากกาเหล็กเจอกับพลอยวิทยา
กุมารดอยกับขุนหาร
เชอรี่กับเด็ดขาดจาตุ

ดวงใจพ่อก็ดังเชอรี่สามโคกก็ดังนะ
โอ้มาแต่ว่าถ้าดังจริงๆต้องเชอรี่สวานิช
นั่นเข่าฉลามดำเลยอะ

คือยี่ห้อของศึกวันทรงชัยโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
ถ้าไปเป่าคาถาผิดแล้วก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ
อ้าวหมดยก หมดยกสุดท้าย
ทำหน้าที่ได้ดีนะครับใช้ได้เลยนะครับ
คนองศึกเล็กกกรรมนาศน้ำเงินมวยจากปราจีนบุรีครับ
แต่ไปซ้อมอยู่พนมสารคามฉะเชิงเทรา
แดงนะครับก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว

แดง ก้าวเด้งสุจีบะหมี่เกี๊ยวชนะคะแนนขนองศึกเล็กกกัมปนาท